เวลาและทัศนคติ

คนในวงการเขาจะมากล้าคุยกับผมเหรอ

ไม่เขากลัวว่าเป็นข่าว ใช่ไหม อ๋อ

แต่ว่าชีวิตกูมันยากนะ

อาจจะด้วยอยู่ด้วยกันนาน
อันนี้คือผมบอกคำตอบไม่ได้จริง

คือเราอะเป็นฝ่ายที่แบบ

แต่ฝ่ายหญิงอะเหมือนเป็นฝ่ายที่
รับ รับแรงกระแทกอะไรมานับถอยหลังอะไรเงี้ยเหรอ
สักอย่าง หมายถึงว่า

มัน มันไปขัดใจอะไรเขา
หรือทำให้เขาคิดมากหรืออะไร

สะสมอาจจะสะสมไปเรื่อยๆใช่ไหมพอมาฟังเขาสัมภาษณ์

ไม่หวานเหรอหรือหรือหวานน้อยลงไหม

ไอ้อะไรมันจะเกิดขึ้นระหว่างทางผมไม่รู้ละ ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าสุดท้ายบอกว่าไปต่อไม่ได้

ก็แปลว่าเขาก็คิดดีแล้วแหละ เออ ครับ

หมายถึงเราอาจจะทำอะไรที่เราไม่รู้ตัว
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องโอเค

มันมีกลิ่นตะหงิดตะหงิดในใจระหว่างที่เขาบอกหนึ่งปีที่ที่ เปลี่ยนไป ไม่มี

แต่ว่า สิ่ง สิ่งที่ผมสัมผัสได้อะก็คือ ไม่มีเลยเหรอ เพชรจ้า

อดไม่เหมือนเดิมหอมไม่เหมือนอะไรอย่างนี้ไหม?

แต่ว่าสัมผัสได้ก็คือ ลูก
ลูกเนี่ยหมายถึงว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มนุษย์เรามีลูกนะ

ไม่ใช่แม้แต่กับแม่นะผมด้วย

คือชีวิตผมกลายเป็นว่า ลูกสำคัญกว่าเมียแล้ว

ก็คือมีลูกสำคัญกว่าผัว

เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีสิ่งสำคัญที่สุดโผล่ขึ้นมา
ชีวิตทั้งหมดทุ่มไปให้กับไอ้นี่ อืม

จนบางทีผมอาจจะลืมเรื่องของเมีย

มารู้สึกตัวอีกทีเราก็ให้ความสัมพันธ์กันและกันน้อยลง

ใช่ใช่ใช่ใช่ ถูกต้อง โห
แต่ผมว่าโดยรวมอะมวลรวมนะ

บอกว่ากติกากันและกันเนี่ยค่อนข้างจะ
แม้ทุกคนจะทำด้วยความเต็มใจอย่างอย่างเพชรจ้า

สุขมันก็หายไปด้วย เกี่ยวไหม อืมคือเราไม่รู้ไง
คือด้วยความชอบของ

คือผมเชื่อว่าตอนที่

ความอึดอัดหรือเปล่า อ่าอันนี้คือผมก็ไม่ได้ตามแฟชั่นผู้หญิง อืม ครับ

เพชรจ้าให้สัมภาษณ์พี่หรือคุยกับพี่ส่วนตัวว่า
ตอนที่ไม่อยากให้สัมภาษณ์เพราะว่าไม่อยากไม่อยากตอบคำถามนี้
เพราะไม่มีจริง ๆ ไม่ อยากให้มันเป็นประเด็นใช่ใช่

ใช่ไหม ไม่มีใครมีคนใดคนหนึ่ง ใช่

คุณพูดแล้วตัดตัดไปบางประการที่สนใจมากเลยใช่

แต่ว่าจริงๆเวลาคบกันจริงเรื่องนี้มั

มันไม่ได้เป็นเพราะอายุ

ผู้ชายที่แม่งหกสิบเจ็ดสิบ ยัง
ยัง เฮ้ยได้
มีผู้หญิงมาน่ารักน่า รัก ใช่

บางทีมันก็มีเขาเรียกอะไร

อะไร หรือจะผ่าตรงนั้นมามึงยิ่งทำไม่ได้

เรื่องลูกอะมันมันมาก่อน ครับ

ทุกสองชั่วโมง ก็คือในหนึ่งวันมึงให้นมไปสิบสองชั่วโมงแล้ว ใช่ ใช่
เวลาสระผมยังไม่มีมึง เอาเวลาที่ไหนไปมีเซ็ก ใช่ ใช่
ถ้ามึงไปขอมีเซ็ก เขาก็ไม่เอาด้วยกับมึงอยู่ดี
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูลู่ดูทาง เราก็ไม่อยากไปกวน กลัวเขาเหนื่อย
แต่การที่เราไม่ดูเราไม่ไปตื้ออะไรอย่างเงี้ยมันอาจ

เออ แต่เราก็ไม่รู้อะ แล้ว มาผนวกกับผมตอนนั้นเนี่ยครับ อืม อืมอืม
ไปออกกำลังกายแล้วกระดูกสันหลังข้อที่สองมัน มันไอ้นี่ทำการบ้านไม่ได้ไปประมาณ หก เดือน โอ้ตายละ
พอตอนยังไม่หายก็ไปทำนะก็ไปมีกิจกรรมกัน
ไอ้เหี้ยเข้าโรงพยาบาลเลยผมใช่คือเราก็เอ้ยมันห่างมานานแล้วเอาเรามาทำกันหน่อยเว้ย

ก็นี่แหละก็ไปลองใช้หลังมา
ก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่ามีเซ็กไม่ต้องใช้หลังมากขนาดนี้
จริงๆแล้วเออเนอะนี่คือความรู้ใหม่นะ เวลามี เซ็กต้องใช้หลังนะเออ ใช่ พี่
ใช่คือเราก็ไม่ได้แบบเราอาจจะทำน้อยลง
ผมก็เชื่อว่าเป็นทุกบ้านแหละ มึงคบมาสิบเอ็ดปีมีลูกกันอะไรเงี้ยเออทุกบ้าน
มึงจะมาทุกวันเหมือนตอนที่มึงรู้จักกันวันแรกเนี่ย
ถ้าทำได้เนี่ยผมขอบคุณเลยที่คุณเสมอต้นเสมอปลายระดับนั้น
แต่ส่วนใหญ่มันก็จะน้อยลงไปตามกาลเวลา
จำวันที่เขาบอกบอกว่าแบบโอ้ไม่ไหวแล้วเรา

เพราะเราไม่เคยคิดในชีวิตจะมีคำนี้เข้ามาใน

ขนาดนั้นเลยเหรอทั้งๆที่ เราก็เป็นเหมือนเดิมถูกไหม อะไรอย่างเงี้ยเออ ใช่ใช่

เหมือนอาม่าเลยนะอยู่ในรถน่ะ

ก็หย่ากันเถอะพี่อะไรอย่างเงี้ยใช่

แต่เราเข้าใจนะ เพราะว่าทำอะไรมันต้องชัดเจน
หมายถึงว่าเขาจะได้ไปต่อของเขาได้ไง

แต่มันมีลูกนะไม่เคยคิดหรอกครับว่า

ผมมาคิดแบบนี้เลย ผมเป็นคนหัวโบราณ เฮ้ย ไม่อยู่แบบ เพื่อลูกเหรอวะ อะไรอย่างเงี้ย ใช่อืม เออโตขึ้นเด็กมันจะมีปัญหาพ่อ
แม่ไม่ได้อยู่ด้วยกันอะไร หรือเปล่า เออ เออเออ มันจะมี ปัญหาหรือเปล่า อ่าอะไรอย่างเงี้ย เราก็ไม่รู้อีกว่าอะ แล้วไอ้ที่เราโตมาแบบ

ข้อนี้แปลว่าปัดตกไป
แปลว่าเลิกกันลูกก็เป็นคนดีได้ อืม

อ่านี่ปัดตกแล้วเราก็เลยไม่ค่อยค้านเขาละ
เพราะตอนนั้นอะ คือมันมันไม่ได้อยู่ที่เรา มันอยู่ที่ลูก ใช่
เพราะฉะนั้นก็อยากจะบอกกับคนที่ดูว่า
มันไม่เสมอไป ว่าพ่อแม่เลิกกัน ครับ

ลูกมีปัญหาเพราะพ่อกับแม่ไม่มีเวลาให้ลูกมากกว่า
แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ทั้งพ่อทั้งแม่มีเวลาให้เขาเนี่ย

ต้องขอโทษ เอฟ ซี บางคนที่แบบ

แต่บางคนอาจจะแนะนำผมในความคิดที่แตกต่างกับผม
เช่นสงสารไทก้า กลับมาดีกันเถอะ
คือไม่รู้จะสงสารไทก้าทำไม
เพราะว่าผมอยู่ใกล้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง

ใช่ นี่มันก็เพิ่งเดินอุ้มลูกออกไป
เพราะฉะนั้นมันมีอะไรต้องสงสาร
ถ้าผมเนี่ย ไม่ได้เลิกกัน
แต่วันๆผมออกไปกินเหล้าไม่เลี้ยงลูก อันนี้

แต่อันนี้คือพ่อกับแม่รักมันทั้งคู่

แล้วเราก็ได้ทดลองปรับปรุงตัวแล้ว
ทดลองเว้นวักทดลองสิ่งต่างแล้ว

ตัดสินใจแบบ หุนหันพลันแล่นไม่มี โอ้โห

ยิ่งกว่าโทนี่สตาร์กกำลังสร้างชุดเกราะไอรอนแมน ครับ

แต่อย่าคิดว่าแนะนำแล้ว
ผมจะทำแล้วมันจะ มันจะรอดตามที่คุณคิด
เพราะผมจริงผมทำมากกว่าที่พวกคุณแนะนำมาอีก

เป็นเพื่อนกันได้เหรอครับเวลาเลิกด้วยกัน
หรือว่ามันมีโซ่ทองคล้องใจอย่างที่โบราณเขาบอกมีลูก

มันคือลูกก็คือเรื่องหนึ่ง

เราใช้เวลาอยู่ประมาณเกือบสองปี

ทุกอย่างมันปกติ ทุกอย่างมันมันปกติเลยพี่ ครับ ยังอยู่ครบครับ วิธีการเลี้ยงไทก้า ในท่ามกลางที่คนเขามองนะ ครอบครัวที่ไม่ได้สมบูรณ์แบบ
แม้ผมมาเห็นด้วยตาเนี่ยสมบูรณ์แบบมากคำถามคือวิธีการเลี้ยงไทก้าเป็นแบบไหน
วิธีการเลี้ยงไทก้า คุณเลี้ยงเหมือนเพื่อนเลยนะ ใช่พี่ เลี้ยงเหมือนเพื่อน เลี้ยงเหมือนน้อง เลี้ยงเหมือนลูก อ่า
วิธีการของผมก็คือ ทำยังไงก็ได้ ให้มันเนี่ยไม่อายการทำกิน คือลูกคนมีตังค์ส่วนใหญ่อายการทำกิน ครับ อืม อา จริ
ไม่กล้าขายของอาย เพื่อนเพราะว่าเพื่อนที่โรงเรียนอะรวยๆทั้งนั้น ใช่ ใช่

เป็นเรื่องน่าอาย ผมเจอมาหลายบ้านแล้ว
เพราะฉะนั้นผม train เขาตั้งแต่เกิดเลย ว่าหนูต้องขายอะไรสักอย่างอะ อืม
ก็คือขายเวย์กับป๊าขาย pop-up กับป๊าขายทุกวัน

อ่าเขาก็ทุกวันนี้ก็คืออยากขาย แล้วทุกวันนี้คือเขาได้ผลตอบแทนจริง คือขายปุ๊บผมให้เงิน อ่า
อ่าผมให้เงินเลย แล้วเขาก็จะรู้ว่าเงินนี้เนี่ยเอาไปซื้อของเล่น ได้เท่าไหร่กี่ตัวกี่ตัว อ่าอ่า
เพราะฉะนั้นเขาจะมีแรงจูงใจในการทำงานหาเงิน
เนี่ยก็คือก็คือผมก็จะปลูกฝังไปเรื่อยเรื่องวิธีการหาเงิน
กับอีกเรื่องหนึ่งคือผมก็จะสอนตลอดว่าคำคติประจำใจของผมคือตนเป็นที่พึ่งแห่งตน
อะไรก็ตามที่ทำเองได้ห้ามขอร้องให้คนอื่นทำให้ เช่น หิวน้ำ ป้าหยิบให้หน่อยไม่ อ่า หยิบเอง
ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนลูก ไปหยิบเอง ป้าอันนู้นไอ้นี่ถ้าลูกทำเองได้ลูกต้องทำ ใช่ เออดีนะดีนะ ครับ
เราจะบอกเขาเสมอว่า พ่อมึงไม่ได้อยู่ค้ำฟ้านะวันหนึ่งอาจจะตายเมื่อไหร่ก็ได้ อืม
วันนั้นน่ะ ไม่รู้เพราะ ฉะนั้นวันนี้ทำเองอะไรที่ ทำเป็นต้องรีบทำให้หมด ครับ อืม ครับ
ใช่ ไทก้ามีแววที่จะเป็นนักขายไหม ผมว่ามีแววหาเงินเอง
เพราะว่าตอนนี้เขารู้จักคำว่าทำงาน เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาต้องการซื้อของเล่น ค่ะ
วันนั้นเนี่ยกลางคืนเขาจะบอกว่าเขาอยากขายเวย์ เพื่อ จะ เอาเงินไปซื้อของเล่น อ๋ อ เอาเงินไปซื้อของเล่น
เหมือนคุณนะ มีความเป็นคุณแล้วเป็นความเป็นนิวเคลียร์ไหม ใช่ครับ
ใช่ ผสม กันผสมกัน สำหรับ เพชร ค่ะ
มองในมุมเพชรจ้าคนที่เขาเคยรัก และปัจจุบันยังรักอยู่แม้จะเปลี่ยนสถานะ
มองรูปแบบนี้ว่ายังไง สนับสนุน คุณสนับสนุนนี่เขาบอก
ใช่คือผมไม่เกี่ยวแล้วไงพี่คือแบบเขาเรียกอะไรอะ ชีวิตเป็นของคุณอะ

แต่คุณสมัยก่อนก่อนที่เขามีแฟนคุณก็ไปส่อง story คุณก็เคยสัมภาษณ์ใช่ไหม

เพราะว่ามันใช้เวลาไงพี่มันช่วงแรกๆอะมันมันไม่ได้เลย
มันทั้งหวงทั้ง ทั้งโมโหทั้งอะไรนะ

ใช่แต่ตอนนี้มันสองปีแล้ว มันกลายเป็นว่า ทุกอย่างมันดีหมด
เพราะฉะนั้นแปลว่าเขามีความสุข กับสิ่งที่เขาเป็นอยู่ตอนนี้ ใช่
ครับ เพราะฉะนั้นอะไรที่เขามีความสุขอะเขาไปทำเถอะ ใช่ อืม

ผมไม่ได้สกรีนนะเอาจริงแต่ว่า

เจอเจอบ่อยมากใช่เจอบ่อยเลยแต่ว่า

แต่ผู้ชายมันจะมีเซนต์นะครับเพชรจ้าเวลาเห็นคนที่ใช่ไหม
ใช่ใช่เราเราเห็นเราก็โอเค
โอเค ใช่ไหมโอเค คนที่เขาพามาเจอก็เป็นคนโอเค ผ่านไหม

ในมุมเราคนที่เคยรักมาก่อนและปัจจุบันก็รักอยู่

เพราะว่าอย่างของผมอะ ครับ

เพราะฉะนั้นไม่ต้องไม่ต้องไปวัดเลยหรอกก็คือ

อยากจะไปกินอะไรไปเที่ยวที่ไหนคุยกับใคร
ถ้าทำแล้วมีความสุขรีบทำซะ
มีข้อบ่งชี้ตักเตือนอะไรไหมครับ
ด้วยความเป็นห่วงเขา ให้ใช้ชีวิตไปเลย ไม่มี
อาจจะเป็นเพราะว่านิวอะมันเป็นคนที่
เรียกเลือกเป็น

ครับ ใช่ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วง
ไม่เอาแบบแปลกมาครบอยู่แล้ว
เขาไม่ไปคบคนแปลกๆอยู่แล้ว เออ อืม
เขาพามานั่งที่นี่ไหมคุณดูโงเห้งแล้วเป็นไงบ้าง

ใช่จะมาตัดสินว่าเฮ้ยคนนี้ผ่านฉลุยแน่นอน

รักครั้งใหม่ของเขาอาจจะเป็นแฟน puppy love
อาจจะเป็นรักครั้งใหม่และอาจจะแต่งงานหรือไม่อย่างไรไม่รู้

เขาก็บอกว่าเราก็พามาให้เขาดูหลายคน
หลายคนถ้าไม่พอใจก็ทำดึงหน้าเฟี้ยใส่นะ

หมายถึงคุยคุยต้องคุยแหละพี่เพราะว่ามันโสดนะ

โสดกูกลับมาแล้วก็ต้องคุยอะ
ไม่คุย ไม่คุยไม่ไหวนะ

เฮ้ย มันไม่มีแล้วแหละ หมายถึงว่าชีวิตคู่อะ
เออมันไปมันมันอยู่คนเดียวดีกว่าอยู่กับเพื่อนดีกว่าอ่า

อะไรอย่างเงี้ยเอ้ยแต่บางทีได้คุยกับ อ่าสาวๆที่แบบ เอ่อ วัยรุ่น

ก็มีความตื่นเต้นอะไรบางอย่างเกิดขึ้นมาได้

แปลกใหม่แปลกใหม่พี่เราไม่ได้คุยกับสาวๆมาสิบเอ็ดปีอะ
สเปคของเพชรจ้าเมื่อเมื่อบาดเจ็บจากการแต่งงานแล้ว
ผมว่าน่าจะเป็นอะไรที่ไม่เข้ามา

เราอะหมายถึงว่าเราอยู่ใน ในชีวิตกรอบครอบครัว
ที่แบบเป็นหัวหน้าครอบครัว เฮ้ยต้องไม่กินเหล้าเว้ย ใช่

ต้องไม่ดูดบุหรี่เว้ยต้องพูดเพราะๆ

ต้องนอนเร็วๆ อยู่ในกรอบมานาน ใช่

แต่ถ้าเกิดเป็นผู้ชายคนอื่นก็อาจจะบอกว่าอยู่ในคุกมานาน

พอเฮ้ยมันออกมาแล้วว่ะมันออกนอกกรอบมา
ก็ต้องเต็มเหนียว

คุยเป็นคนปกติทั่วไปหรือคนอยู่ในวงการ
ก็ส่วนใหญ่ผมคุยคนปกติแล้วพี่ เหรอ?

คนในวงการเขาจะมากล้าคุยกับผมเหรอ

เป็นข่าวหรอกไม่เดี๋ยวเขากลัวว่าเป็นข่าว ใช่ไหม อ๋อ มีข้อห้ามสำหรับนิวเคลียร์ไหมครับ ผู้หญิงครั้งใหม่ของเขาเนี่ย บอกบอกพี่เพชรจ้าไว้ไหม? หมายถึง

คือ ผมมามีคุยใช่ไหมครับพาคุยอ่าเวล ครับ

พามาเจออ่าเจอก็ไม่ได้คิดอะไรแต่ด้วยอืม
เวลาคุยกันไปสักสองสามเดือน ถ้ารู้สึกว่ามันไม่ใช่ อ่าเราก็ อืม
แยกต่างคนต่าง ไป อ่าพอพอพอน้อง เออเห รอ

ห่วงเวลาที่จะให้กับผู้หญิงอีกคนนึงอะ

ผมนอนกับลูกอาทิตย์หนึ่งสี่ห้าวัน

แปลว่าผมจะไม่ได้ออกไปเที่ยวกลางคืนเลย แ ปลว่าเวลาอีกสองสามคืนที่เหลือของผมเนี่ยอืม

เพราะฉะนั้นไอ้แก็ปตรงเนี้ยจะมีใครสักคนที่เข้ามาโดยพอดีเนี่ยถ้า
ถ้ามีได้ถึงจะอยู่ด้วยกันได้

ถามด้วยความรักสำหรับแฟนคลับของคุณนะครับ
คุณจะแต่งงานไหมเข็ดการแต่งงานไหม
แต่คำว่าชีวิตคู่อะแม่งยาก คบกันแบบ จริง
น้องๆที่ดูอยู่อะตอนเราเป็นวัยรุ่นอะ
ไม่มีอะไรมีปัญหานะเว้ยคบคบคบไปคบ

เลิกกันไปร้องไห้กินเหล้าเมาสักเดือนหนึ่งก็หาย

ไปออกไปหาผู้ชายกันดีกว่า

แต่ชีวิตคู่ไม่ใช่นะเว้ยพอมึงเป็นคู่กันปุ๊บเวลามันเศร้าไอ้เหี้ยมันมันมันเศร้าไปเลยนะเว้ย
มึงจะออกไปกินเหล้าอะมึงจะไปทำไม ใครจะเลี้ยงลูก แล้วกูจะอยู่ไงอะไรอย่างเงี้ยมัน
พอมันเป็นชีวิตคู่แต่งงานปุ๊บ มันไม่เหมือนเดิมนะ จริง
จะมาเลิกจะมาอะไรไม่ได้ละ จริง
ใช่เพราะ ฉะนั้นผมเลยมองว่า จะแต่งงานทีอะดูกันให้ดี ศึกษากันให้แน่น ครับ ครับ
ขนาดพี่แน่น ๆ แล้ว ก็ยังไปไม่รอดเลย
แต่ก็มีบางคู่ที่เขารอดกัน นะครับ มันก็ดีใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
แต่ก็ไม่รู้ว่าถ้าศึกษากันให้ดีอะ ดีกว่า ครับ อืม
อยากจะถามผมว่าเสียใจอะไรไหมอะไรเงี้ยก็คือไม่เลย
ที่ผ่านมาคือเราทำดีที่สุดน้องทำดีที่สุด
เราไม่ต้องไปโทษใครอย่างเงี้ยดีที่สุด ครับ
หลังจากนี้จะแต่งงานอีกไหมมีความคิดจะแต่งงานไหมผม

จะ แต่งแต่งได้แต่งได้เออเพราะอยากมีลูกเพิ่ม อยากมีลูก
แต่ว่าแต่มันชีวิตกูมันยากนะ มันเหมือนอะไรอะพี่ จริง
มันเหมือนอะไรอะมันเหมือนให้ได้ไปทำอะไรยากๆที่มันรู้อะว่ามันยากมากๆเลยอะ
ถ้าจะถามว่าจะทำมันไหม เอออย่างเงี้ย ผมก็เลยตอบไม่ได้ว่าครับ อืม
ตอนนี้ตอนนี้ยังไม่อยากแต่ง
คำถามสุดท้ายเป็นคำถามระดับชาตินะครับ
โอ้โห นิกกี้พิมพ์นี่ต้องเรียกผมพี่เลย

ครับ
โอ้โหนิกกี้พิมพ์นี่ต้องเรียกผมพี่เลย